ปฏิเหตุครั้งนี้ก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาอาการกำเริบ

กำเริบในขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์
ทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักนะครับ
พุ่งออกข้างทางเข้าไปชนตู้
จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลได้รับความเสียหาย
แล้วก็พุ่งเข้าไปในบ้านคนรถยนต์ได้รับความเสียหาย

สปีดเป็นฟาสเก้าแล้วมั้งเนี่ย ฟุบหายเข้าไปเลย

นี่เราวงแดงให้คุณผู้ชมดูยังไม่ทันเลยค่ะ
แต่ว่าเป็นช่องว่างระหว่างรถสองคันพอดีเลย
แล้วคุณคิดดูรถที่ขับอยู่บนถนนตอนนั้นคงแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไร อะไรแวบ
เป็นรถจักรยานยนต์พุ่งเข้าชนร้านจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ชื่อว่าร้านนานา
พันธ์อยู่บนถนนราชดำเนินในเขตเทศบาลนคร

พังยับเยิน รถเก๋งที่จอดอยู่ในบ้านเนี่ยชนท้ายได้รับความเสียหายกระจกแตกกระจัดกระจาย ส่วนหญิง
สาวที่ขี่รถจักรยานยนต์และพุ่งเข้าไปในร้านเนี่ยค่ะนอนหมดสติอยู่ในร้าน

เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ช่วงแรกก็ประถมพยาบาลจนรู้สึกตัวก่อน
แต่ทีนี้รู้สึกตัวมาก็ยังพูดไม่ได้ยังคงมีอาการชักเกร็งอยู่เลย
ทราบว่าเป็นโรคลมบ้าหมูและลมชักกำเริบ

เจ้าหน้าที่ก็เร่งเร่งประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
ให้ผู้รู้เรื่องก่อนนะแล้วก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ตรัง
เพราะเมื่อกี้เขาลุกขึ้นได้มีสติแล้วเขาเหมือนจะเดินออกไปเลย
คือยังมีอาการชักเกร็งอยู่นะคะ
ขณะที่เจ้าของร้านซึ่งได้รับความเสียหาย
แล้วก็ญาติญาติเขาไม่ได้ติดใจอะไรนะเขาบอกขออย่างเดียว
ขอให้คนที่ขี่รถจักรยานยนต์พุ่งเข้ามาในร้านปลอดภัย
ส่วนค่าเสียหายทั้งหมดเขาบอกเดี๋ยวให้หายก่อน